ในวันนี้นะคะการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกก็จะขับกลับมาแข่งขันกันในเลขที่สอง
ก็ไปติดตามความพร้อมก่อนเกมกันค่ะ
ความพร้อมก่อนเกมไทยลีกเลขที่สองนะคะเกมนัดที่สิบหก
เก้า แข่งขันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ
เกมแรกที่เจอกันทั้งคู่เสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะคะ
เกมนี้ที่น่าสนใจค่ะเพราะว่ามีการคาดการณ์นะคะว่ากุญซื้อคนใหม่ทีมชาติไทยจะเข้าไปชมเกมนี้ด้วย
ซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่ากุญสือคนใหม่ของทีมชาติไทยจะเป็นชาวญี่ปุ่นนะคะ
เกมนี้ก็ยังไม่มีสารวัตรเดชมิตรที่ติดโทษแบนยาวนะคะ
ไปดูสุโขทัยกันบ้างนะคะทีมเยือนเพิ่งจะคว้าชัยในรอบห้าเกมค่ะ
เกมนี้ก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานโจแอลซามีที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะคะ
นั้นไม่มีปัญหาผู้เล่นในการจัดทัพก็จะนำมาโดยจอนบาร์กโจ้นะคะ
รวมถึงเออวินเอเรร่ากองหน้าคนใหม่ด้วยค่ะ
สิบเก้านาฬิกาเชียงใหม่ เอฟ ซี เจอกับสมุทรปราการซิตี้ ยี่สิบนาฬิกาค่ะ
สุพรรณบุรีเอฟซีเจอกับชัยนาทฮอนบิลค่ะ ส่วนในช่วงเย็นนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคู่ที่มีการแข่งขันกันค่ะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
มภาคตะวันออกเฉียงเหนือเจอกับสมุทรสาครค่ะ